และสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้นะคะ
สนับสนุนคำกล่าวที่ว่าดนตรีนั้นคือชีวิตค่ะ
สนุกสนานขนาดไหนไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศกองเชียร์

ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

ใคร
คุณพี่เกียรติชัยเชิดสุขผู้ถ่ายและเผยแพร่คลิปบรรยายว่า
หญิงสาวท่านนี้มาหาซื้อกับข้าว
เพื่อประกอบอาหารในมื้อเย็น
แต่พอได้ยินเสียงดนตรีบันเลง

แข้งขาก็เลยขยับตาม
อาการก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ส่วนนี้สองสาวพนักงานร้านไอศครีมชื่อดัง
เมื่อนักร้องขวัญใจลำไยหายทองคำ

แฟนคลับผู้สาวขาเลาะเลยต้องออกลีลากันสักหน่อย
ปิดท้ายด้วยคลิปสองสาวดาวเต้นสุดสวย
น้องคนซ้ายมือเป็นข่าวโด่งดังไปก่อนหน้านี้
เพราะลีลาบวกกับหน้าตาที่ยิ้มแย้มสดใสสมวัย
เลยได้ใจหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยไปเต็ม
ส่วนน้องคนขวามือยืนยันคำกล่าวที่ว่า
ผู้หญิงทุกคนมีเสน่ห์และความน่ารักในตัวเอง
ขอให้เธอทำสิ่งนั้นมาจากข้างใน
หรือเรียกกันว่า inner มาเต็มครับ